หลังจากที่ลงไปช่วยน้ำท่วมนะคะหลายเดือนแล้วล่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ความช่วยเหลือเนี่ยก็คือหลั่งไหลไปตลอดเลยนะคะ

พี่บินได้ลงพื้นที่ไปยังจังหวัดอุบลราชธานีตามที่เห็นในภาพเนี่ยค่ะ
แห่เป็นแบบฮีโร่ฮีโร่เลยทักทงทักทายเนี่ยคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็ตระเวนเดินสายขอบคุณพี่น้องชาวอุบลที่การต้อนรับดูแลทีมงานอย่างอบอุ่นมาโดยตลอดค่ะ
ซึ่งครั้งนี้นะคะก็มีประชาชนพี่น้องชาวอุบลนะคะออกมาต้อนรับจำนวนมากค่ะ
บางคนก็นำดอกกุหลาบน้ำพวงมาลัยอย่างเห็นที่ภาพนะเชอรี่นะคะ

น้ำใจพี่บินแล้วก็ทีมงานเนี่ยช่วยเหลือกันมาตลอดนะคะ
มีแฟนคลับท่านหนึ่งน้องผู้หญิงถึงก็ร้องไห้เลย

ทราบซึ้งใจเนี่ยค่ะคุณผู้ชมไปชมช็อตตอนนี้เลยละกันนะคะ
ทำไมถึงน้ำตาไหลวันนี้ ไม่ไม่เคยได้ใกล้พี่เขาขนาดนี้ค่ะ ก็คือมีแต่ได้รับการช่วยเหลือห่างๆแต่ไม่เคยได้ใกล้เขาขนาดนี้ มีอะไรอยากจะฝากบอกพี่เขาไหมครับ ก็ขอให้พี่เขาเดินทางกลับปลอดภัยค่ะ แล้วก็ ดีใจรู้สึกดีใจมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แหมก็ต้องตบมือให้พี่บินแล้วก็ทีมงานนะคะ
แล้วก็เป็นกำลังใจทำดีกันต่อไปนะคะ
ส่วนยอดเงินบริจาคนะคะพี่บินบอกว่าเดี๋ยวจะปิดจ็อบแล้วนะคะ
ก็จะกระจายนะคะความช่วยเหลือไปยังทุกคนแน่นอน ค่ะ ใช่